ดีเขาหลบทันนะฮะไม่งั้นถูกแทงเข้าไปเนี่ยอาจจะเจ็บแล้วก็ตายได้ครับ

ขี่เข้ามาละ อ๋อมันขี่เลยไป

ต้องการมาหาเรื่อง มันจะมาแทง

พอ

นี่ไง นี่ไงมันควักมีดแล้วควักมีดแล้วแต่
ของมีดจะแทง แล้วใครตัก
ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดนครับ อันนี้โชคดี

บันทึกภาพเอาไว้ได้

ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ โดยเฉพาะท่านที่

รอเวลามีออเดอร์ของร้านค้าต่าง
ที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อของเขาก็จะกด
งาน แล้วก็ไปเอา
เอาข้าวเอาของอะไรต่างก็

นี้นะครับที่ซอยนิรันดิ

สองนะมีคนเอาคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะ
ครับบอกว่าเนี่ยจอด
รับงานกันอยู่ที่โซนแถวนี้
หน้าบ้านหลังหนึ่ง รายเดอร์

ยนต์มานะทีแรกทำเหมือน
ขี่ผ่านไปแล้วก็วนกลับมา
ทำทีเหมือนกับจะมา

ด้วยทีนี้รายเดอร์ที่เขาอยู่แถวนั้น
ถ้าตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

ยนต์ยามาฮ่าเอ็นแม็กซ์ที่

มีดออกมาจากกระเป๋านะฮะแล้ว

ก่อนที่เพื่อนรายเดอร์คนอื่นจะเข้ามา
ช่วยกันกันแล้วก็แยก นี่นะ

ไปคุยกับคนที่เกือบถูกฟัน

ฟันนะครับสมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันนะ
เอเนี่ยบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันมีสาเหตุมาจากคู่กรณี
สมมุติว่าชื่อบอลบอลเนี่ย

บอลเนี่ยเขากดรับงาน
มันต้องการมาหาเรื่องมันจะมาแทงนะ
ของเอเนี่ยใช้โปรแกรม

ลูกค้าวันนั้นวันที่เกิดเหตุ

ขี่รถมาจอดเพื่อจะมารอ
นั่งกดรับงาน เขากำลัง

มันต้องการมาหาเรื่องมันจะมาแทงนะ
มาบอกบอกว่าเฮ้ยคุณจะมาทำ
แบบนี้ไม่ได้นะ ถาม
ทำอะไรก็คือเนี่ยเขา
เขานั่งกดรอรับงานเป็นกลุ่ม
ของเขากันอยู่แล้วเขารู้ว่าบอลเนี่ย
เป็นรายเดอร์ที่ชอบไล่ต
วจสอบรายเดอร์ทุกกลุ่ม หาว่า
มีโปรแกรมโกงในการกดรับงาน
มันต้องการมาหาเรื่องมันจะมาแทงนะ

โกงกดรับงานหรือเปล่า แล้วตัวเอง
ก็กดไม่เคยได้เนี่ยวันนี้ก็
นั่งที่กลุ่มเขาเขาเลยเดินไปบอกว่าคุณจะมาทำ
แบบนี้ไม่ได้นะจังหวะที่ เอ
บอกผมก็มายืนเท้าเอวอยู่เพื่อจะ

ว่าจะเอาเรื่องเหรอแล้วหยิบ
มีดออกมาจากกระเป๋าที่อยู่บน
รถของเขาแล้วก็ฟันใส่เลยเอ

บอลออกไปแล้วเคราะห์ดีที่ตัวเขา

อื่นก็เลยเข้ามาช่วยกันห้าม ไม่อย่าง

มณ์ตกลงกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่บอลจะขี่

นะฮะ คือทางเอเนี่ย
บอกเขาขอยืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จัก
บอลมาก่อนไม่เคยมีเรื่องมาก่อนแค่เคย
หน้าแล้วก็รู้เกี่ยวกับพฤติกรรม
นะไม่เคยคุยอะไรด้วยไม่เคย
มันต้องการมาหาเรื่องมันจะมาแทงนะ
บอลคิดว่าเอออ่าถ้า
บอลคิดว่าแบบใครใช้โปรแกรม
โกงใครใช้อะไรยังไงค่ะคุณ
ก็ฟ้องบริษัทต้นสังกัด อืม

จะทำแบบนี้ได้ยังไง เอบอกว่าอยาก

ใครกดรับงานไม่ได้กด

โทษคนอื่นเราก็ต้องมาดูตัวเรา

โซนไหมย้ายที่วิ่งไหมหรือจะทำยังไง

บอลขี่รถหนีหายไป
ว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะเขาก็ไป

ณีมาคุยแล้วเขายอมรับผิดยอม

ว่าเขาก็อยากจบไม่อยากให้เป็นเรื่อง
เป็นราวนะก็เลยก็จบกันไป
อันนี้กดงานด้วยกัน อ่า

ไม่โดน จังหวะที่ผม
ออกไปเขาฟันมาแล้ว

ผมผลักออกไปมันอาจ
จะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อย

เพราะว่ามันมันจะเฉพาะ

โทษของบริษัทอยู่แล้วอะพี่มัน

ต่อหรืออะไร อ่า

ก็ไปโรงพักดีกว่าอย่างน้อย

อ่าก็ทางคดีคุณเอเขา
ก็ยอมความให้นะแต่ก็เอาคลิปมา

ก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
คุณเนติชาวก็เลยไปที่บ้านของบอลนะฮะ

เขาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงนะ
ส่วนในเรื่องโปรแกรมดึงลูกค้า
แล้วกดแย่งรับงานกันไม่ทัน
เนี่ยบางคนแทบจะไม่ได้งานเลย ลองฟังเขาหน่อยกันแล้วกันนะ
อันนี้ที่เขาบอกมานะครับเราก็ไม่รู้เท็จจริงยังไง
เราไม่สามารถที่จะคือรับงานไม่ได้ พี่เข้าใจคำว่าซอยแบบ วัดใจไหมคะ อ่ากดงานนะคะใครไหน ซอยวัดใจ
ไปกัน ขนาดเราเต็มโดนเต็มเต็มเรายังไม่ได้รับงานเลยอะพอมันเด้งขึ้นมา เราเราซอยรอไว้อย่างเงี้ยเพื่อมันเด้งมาปุ๊บเราจะได้งาน พอจิ้มจิ้มจิ้ม